ไปต่อกันที่อุดรธานีคุณผู้ชมค่ะเป็นคดีที่ชายคลั่งไปไล่แทงชาวบ้านนะคะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตสองรายบาดเจ็บหกรายนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีหกสามนะคะ
แล้ววันนี้ศาลได้ตัดสินคดีนี้แล้วค่ะประหารชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะนายอิทธิพลอิ่มผึ่งนะคะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะเป็นชาวตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอที่อุดร
เกิดอาการคุ้มคลั่งแล้วใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายผู้คนตามถนนในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
นี่แหละค่ะตอนนั้นมีงานด้วยนะคะคนก็เยอะคับข้างทีเดียวนะคะ
ทำให้นางสาวชนลดาหินคำหรือน้องจูนนะคะนักศึกษาชั้นปีที่สี่
คณะวิทยาการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
อายุ สิบหก ปีนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล
ศพแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหกนะคะ
ตำรวจและพลเมืองดีช่วยกันจับกลุ่มตัวไว้ได้ค่ะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทำร้ายร่างกายผู้อื่น

อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่าย
ของวันที่ ห้า ธันวาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

วันนี้เมื่อเวลาเก้านาฬิกานะคะ
ตอนเก้านาฬิกาศาลจังหวัดอุดรธานี
อ่านคำพิพากษาคดีผ่านวีดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ
โดยสารบอกว่าพิเคราะห์แล้ว
ว่าการกระทำลักษณะการกระทำความผิดของจำเลย

กลางถนนใจกลางเมืองอุดรธานี
และอยู่ในช่วงเวลาที่มีงานประจำปีของจังหวัด
เป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมทารุณ
มหิตผิดมนุษย์ไร้มนุษยธรรม
ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง
ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม
พฤติการแห่งคดีจึงเป็นเรื่องร้ายแรง

แต่เป็นเพราะจำนวนต่อหลักฐาน
ไม่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา

ไม่มีเหตุบรรเทาโทษที่สมควรจะลดโทษให้จำเลยนะคะ
ตัดสินให้ประหารชีวิตค่ะ
นั่นก็เป็นคำพิพากษาของศาลในวันนี้ค่ะ